นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจครับประธานคณะก้าวหน้ามีการโพสต์ ไอ จี ส่วนตัวว่า
เพื่อเป็นการผ่อนคลายหลังจากทำงานคลิปนี้ครับนายธนทรเนี่ย
ไล่ถล่มยับไปเลยครับ เจ็ดศูนย์ นะครับแพ้ไปครับตั้งแต่จบครึ่งแรกครับ
ปิดท้ายครับที่เจ็ดนักวอลเล่หญิงไทยที่เล่นให้กับสโมสรต่างประเทศนะครับ
ก็มีหกสาวจากแคมป์ทีมชาติชุดล่าสุดส่วนหนึ่งคนก็คือรุ่นพี่อย่างออนอุมานะครับ
แล้วก็มีบุ๋มบิ๋มครับชัชชุออนโมกศรีนะครับจากทีมเดียวกัน
ส่วนวอเล็กบอลถ้วยเวียดนามเนี่ยมีออนุมาสิทธิรักษ์นะครับ
ก็ถือว่าช่วงหลังเนี่ยรุ่นใหม่นะครับมีการได้ออกไปเล่นนอกประเทศกันเยอะ
ผลงานของนักกีฬาไทยกลับมาในระดับโลกเนี่ยสู้กับทีมต่างประเทศได้ดีมากๆนะครับ